นั้นออกแถลงการประนามคนที่ก่อเหตุ
ซึ่งมีการวางระเบิดบริเวณด้านหน้าโรงเรียนนะครับว่า
เป็นการกระทำอันโหดร้ายเพราะว่ามีทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
และเรียกร้องให้นำตัวคนที่กระทำความผิดนั้นมาลงโทษ
ในขณะที่ความคืบหน้าการตรวจสอบโครงการก่อสร้างอุทยานราชภักษ์
ปปชระบุว่าไม่พบการทุจริตด้วยมติเอกฉันท์ครับ

ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปชมีมติเอกฉันท์เก้าเสียง
เห็นว่าโครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบปฏิบัติทุกประการ
อีกทั้งปปชขอหลักฐานใดๆไปยังคณะกรรมการตรวจสอบของกองทัพบก
หรือคณะกรรมการตรวจสอบของกระทรวงกลาโหมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติการแสวงหาข้อเท็จจริง
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าวันพรุ่งนี้คณะกรรมการปปช.
เตรียมลงมติชี้มูล สี่ อดีตสสพรรคเพื่อไทย
กรณีกระทำความผิดทางอาญาระหว่างการแก้ไขร่างรัฐมนูล
ประเด็นเรื่องที่มาสวโดยมิชอบ สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
โดยมีการเสียบบัตรแทนกันและสลับเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูล
ขณะที่วันนี้ที่ประชุมคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
มีคำสั่งรับพิจารณาร่างรัฐมนูลแก้ไขส่วนที่เกี่ยวข้อง
สอดคล้องกับผลการออกเสียงประชามติในประเด็นเพิ่มเติมคำถามพ่วง
โดยรับไว้วินิจฉัยโดยจะพิจารณาภายใน สามสิบ วัน
หรือต้องแล้วเสร็จในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้
พร้อมมีหนังสือขอความเห็นและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลการออกเสียงประชามติ
ในประเด็นเพิ่มเติมจากสปท สนช และคณะรัฐมนตรี
โดยกำหนดให้ส่งความเห็นต่อศาลภายในวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้
ส่วนเหตุการณ์ลอบวางระเบิดหน้าโรงเรียนบ้านตาบาอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
ล่าสุดโฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และสำนักจุฬาราชมนตรี
ออกประนามคนร้ายที่กระทำการอันโหดร้ายและไร้ซึ่งมนุษยธรรม
นอกเหนือคำสอนของหลักศาสนาอิสลามพร้อมเรียกร้องประชาชนทั่วไป
โดยเฉพาะชาวมุสลิมผู้นำศาสนาและภาคประชาสังคม
ร่วมมือร่วมใจแสดงออกถึงการต่อต้านและไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงต่อผู้บริสุทธิ์
รวมถึงเรียกร้องภาครัฐเร่งเยียวยาญาติครอบครัวผู้เสียชีวิต
หาตัวคนทำผิดมาลงโทษ และวางมาตรการสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่